คุณผู้ชมค่ะอีกเรื่องหนึ่งเรื่องของน้องธันวาเด็กชายวัยแปดขวบ
กำแพงเพชรนะคะเราเล่าข่าวมาตั้งแต่วันที่น้องหายออกจากบ้าน
แล้วไปเจอหลักฐานไม่ว่าจะเป็นรถจักรยานของน้องรองเท้าแตะของน้อง
ล่าสุดคุณผู้ชมเจอน้องแล้วค่ะช่วงเก้าโมงที่ผ่านมาแต่กลายเป็นข่าวเศร้า
เพราะว่าน้องเสียชีวิตอยู่ในคลองชลประธานแล้วดูจังหวะตอนที่ป้าไปเจอร่างหลาน

ครับ โอ้ย
พี่ พี่ใจเย็นใจเย็นใจเย็น พี่ใจเย็น

ชายในสภาพแบบนี้จริงค่ะ

ที่ห้านะห้า หก เจ็ด แปดวันนี้วันที่สี่แล้ว

ไปพร้อมกับรถจักรยานแล้วมีคน

ท่อทองแดงอยู่ท้ายซอยบ้านกู้ภัยหานะ

ไปเจอน้องเสียชีวิตอยู่แล้วห่าง
จากจุดที่น้องหายตัวไปนะคุณผู้ชมไกล
มากนะคะเกือบสามสิบโลอะ ไกล โอ้โห
มากค่ะยี่สิบแปดโลจากจุดที่น้องหาย ชาว ครับ
บ้านที่ตำบลสะแก้ว
เป็นคนเจอศพคนแรกก็คือคุณลุงภัยศรี
ค่ะคุณลุงภัยศรีบอกว่าตอนเก้าโมง

แหละแล้วก็ขี่รถตรงถนนเส้นติดคลองชลประ

ว่าเอ้ยนั่นอะไรอะ

ไม่แน่ใจว่าใช่ศพเด็กหรือเปล่า
ทีนี้ลุงภัยศรีค่ะรีบโทรแจ้งกำ

ประสานกู้ภัยให้มาเลยนะ แล้ว

ศรีเนี่ยนะคะบอกว่าก่อนจะเจอร่าง
หลานเนี่ยนะ ป้าทำพิธีกรรมทุก

คนในบ้านได้กลิ่นกลิ่นเหมือน
กลิ่นโคนกลิ่นเหมือนกลิ่นทูบ ได้กลิ่นชัด
มากเลยอะค่ะจนวันนี้มา

มันก็มีรอยมือน้องอยู่ที่ท่อสีฟ้าเรา

นั้นด้วยนะคะแล้วสุดท้ายเนี่ย
พอมาเจอหลานในสภาพแบบนี้
ป้าบอกด้วยนะหลานธันวาน่ะไม่

แต่ว่าหลานแค่ไปล้างมือแล้วตกน้ำค่ะ

คือเขาต้องไปล้างมือเพราะเป็นเขา
ไปเล่นโครนไง เปื้อนโครนจาก
ลายนิ้วมือที่ท่อท่อ

เปิดหมดเลยครับอ่าเขาเปิดหมดเขาเพิ่งจะมา
ปิดให้เพื่อหา

เลอะโครนคงจะแบบไปจุ่มน้ำวัก

แต่ร่างน้องลอยมาไกลถึง

จอเจอร่างน้องแล้วนะคะปรากฏว่า

ก็ให้ตำรวจเนี่ยตำรวจ

นำร่างน้องไปประกอบพิธีตามศาสนาต่อไป
อันนี้ตอนเจอแล้วนำร่างน้องขึ้นมาข้างบนเนี่ยนะคะ